ไหนก็พูดถึงเรื่องของของกินเนาะ
ไปดูกันดีกว่าความกินที่มันบันเทิง
กับการแข่งขันกินวิบากของดีเมืองเบตง

ติดตามในช่วงตลอดกิน
กินวิบากหรือกินลำบาก
ลำบากมากกว่า
ไปดูกันหน่อยว่าเขากินอะไรกันยังไง

กับการแข่งขันกินวิบากในกิจกรรมของงานไก่เบตงนั่นแหละฮะ
โดยมีผู้มาร่วมงานร่วมแข่งขันทั้งชายและหญิง

อะกิจกรรมนี้เขาแข่งกันยังไง

ก็ประกอบไปด้วยโรตีกรอบเบตงขนมโกเบตงอย่างละสี่ชิ้น
กล้วยน้ำว้าเบตงอีกสี่ลูก
ชุดสองเฉาก๊วยเบตงจัดไปครึ่งกิโล
เฉาก๊วยเบตงอะ อร่อยมากคุณรู้ป่ะ
ผมไม่เคยทาน ดิฉันไปทานมาแล้วถึงเบตงอะ

แล้วก็มีชุดสามชุดสามนี่เละเลย

ขีดอะโอ้โหแล้วทั้งหมดที่ผมพูดมากินให้หมดภายในสิบนาที

ใช่แบบนั้นเลยแต่เขาแบ่งเป็นชุดเป็นเซตนะ
ชุดแรกปอกกล้วยเข้าปากตามด้วยโรตีกรอบและขนมโก

ชุดแรกชุดสองเฉาก๊วยอันนี้ก็ตักตักไอ้นี่น่าจะลื่นปืนลื่นปืนอยู่นะ อร่อยส่วนที่หนักหน่อยก็คือทุเรียนหมอนทองอันนี้หกขีดต้องเฉาก๊วยอร่อย
กินให้หมดก็กินอย่างเดียวไม่พอ

ดูดด้วย ถั่วจ้วม ผู้ชนะได้เงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาท
อันดับสองห้าร้อยอันดับสามสามร้อย

ไม่ต้องละมั้งกินไปเยอะแล้ว วันนี้เดี๋ยวเอาไปเป็นที่ระลึก

แล้วสุดท้ายออกมาก็น่ากินสุดๆเลย ค่ะ อันนี้น่าชื่นชม ไม่ได้ดีเฉพาะลีลาเต้นนะแต่การทำอาหารออกมาก็ดูดีน่ากินด้วย ถูกต้องแล้วแล้วบอกเลยว่าแต่
ทีมนี้สุดๆกันไปเลยนะคะนี่เป็นบรรยากาศสีสันงานเทศกาลส้มโอและของดีอำเภอเวียง

คณะกรรมการก็ตัดสินจากความคิดสร้างสรรค์ความสวยงามในการจัดตกแต่งชาม
รวมไปถึงรสชาติต้องอร่อยแล้วก็ความสนุกสนานลีลาของแต่ละทีมต้องเด็ดด้วย
แล้วกรรมการเขาก็มาตรวจค่ะตรวจโดยการชิมนี่แหละ
ชิมสิทีมไหนรสชาติดีลีลาเด็ดก็จะได้รางวัลชนะเลิศไปเลย
งานนี้เราไม่ได้นำเสนอทีมชนะเลิศเพราะดูแล้วก็น่าสนใจทุกทีม
แต่จะบอกว่าสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูก็คือไปชิมส้มโอกันหน่อย
เพราะที่นี่เนี่ยมันบอกเลยว่าเป็นของดี
เนี่ยมันเหมาะกับการมาทำยำใช่ไหม รสชาติมันครบรสนะ เป็นเมี่ยงด้วย
คือส้มโอของเวียงแก่นเนี่ยเขาเด็ดจริงเอามาทำหลากหลายเมนู
อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกคนนะมีโอกาสก็ไปไปชิมของดีของเด็ดของเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายกันได้นะคะ
เนี่ยเป็นลีลา อยากลองทานไอ้เนี่ยเมี่ยงส้มโอเขาอะ
จริงน่ากินมากนะเพราะว่ามันได้รสเปรี้ยวรสหวานจากส้มโอนะแล้วก็ได้อีกรสชาติของการกินเมี่ยง
แล้วเขาเอาส้มโอมาทำเป็นหลายอย่างเลยน่าสนใจ
ดูไอ้ภาพอย่างนี้เคี้ยวอากาศรอ